สารภาพบอกว่าเห็นรองเท้าแล้วมันถูกใจ
ก็เลยหยิบติดมือกลับบ้านไปด้วย ติด

ทีนี้เห็นคลิปแล้วกลัวเลยเอามาคืน
อ้างบอกว่าที่ทำไปเพราะคึกขนองไม่ได้จะย้อเย้ยอะไรนะ

บอกว่ายังเป็นเยาวชนวัยละอ่อนอยู่เลย

วันนี้ก็เตรียมส่งสารเด็กและเยาวชน
แล้วก็นัดมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพอีกครั้งนะคะ

ก็เป็นรองเท้ายี่ห้ออดีดาสสีเทาดำ

ซึ่งวางไว้หน้าห้องที่ตึกเจ็ดสิบแปดชั้นสองห้องที่สิบ

ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ

คือวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา

ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านเตือนภัยบอกว่า

วัยรุ่นสี่คนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
ทั้งหมดเลยค่ะถือรองเท้ากลับมาคืน
แล้ววางไว้หน้าห้องเมื่อสักครู่ที่เห็น

แล้วก็ทำท่าสรังเฮโยพร้อมเพลียงกันด้วย

ก่อนจะบกไม้บกมือให้กล้องดูสิคะดูเขาทำ

กลายเป็นการก่อเรื่องสนุกไป

ล่าสุดเมื่อวานนี้ผู้ปกครองเขาก็เลย

อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง
เข้ามอบตัวกับตำรวจสภบางพลี
ซึ่งทั้งสี่ก็ยอมรับว่าเป็นคนในคลิป

ย่านลาดกระบังหลังเลิกงานก็ขี่

เอื้ออาทรนี่แหละแล้วก็เลยขโมยรองเท้า

หยิบติดมาจะนำไปใส่เอง
ไม่รู้ว่าหน้าห้องมีกล้องวงจรปิดนะคะ

เจ้าของรองเท้าเนี่ยเอาคลิปวิดีโอ

ก็เลยเอารองเท้ามาวางไว้ที่เดิม
ตอนมาคืนก็รู้ว่ามีกล้องอยู่ไง
ก็เลยทำท่านี้ให้กล้องซะเลยเหมือนกับ

ทีนี้พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับการสถานี

อันนี้เนี่ยเยาวชนต้องดูเป็นตัวอย่างนะ

เบื้องต้นตำรวจสภบางพลีสอบปากคำทั้งสี่ไว้แล้ว
วันนี้ก็นำตัวไปส่งสารเด็กและเยาวชนตามขั้นตอนกฎหมาย
ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ
แล้วก็จะมีการนัดสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพอีกครั้ง

ขโมยไปแล้วลักทรัพย์ ไปแล้วแล้วเอามาคืนนะ คะ ค่ะ อ่า